ดูเรื่องของตำรวจหน่อย ตำรวจนะคะแต่ว่าไม่ใช่ตำรวจจริงอะ
เป็นตำรวจปลอมนะคะเรียกว่าออกมาล่าเหยื่อกันกลางถนนในกรุงเทพมหานครเลยนะคะ
คือมีหญิงสาวคนหนึ่งเขาไปเจอชายคนนึงแต่งกายคล้ายกับตำรวจเลยนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบข้างมาขอดูใบขับขี่ด้วยท่าทางขึงขัง
แล้วก็บอกว่าให้ตามไปเจอที่โรงพักด้วยอะไปดูคลิปที่เกิดขึ้นกันค่ะ
นี่ค่ะต้องบอกว่าแต่งตัวคล้ายตำรวจมากเลยนะคะสวมหมวกจราจรใส่เสื้อแจ็คเก็ตมีตราตำรวจอยู่ที่หน้าอก
ขี่รถจักรยานยนต์มาเทียบข้างรถของหญิงสาวคนนี้ ทำทีมาขอดูใบขับขี่แล้วก็ถ่ายรูป
แต่ว่าเธอปฏิเสธนะคะแล้วก็ขอให้ไปพูดคุยกันที่โรงพัก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าซอยปากซอยรัชดา สิบเจ็ด แขวงแล้วก็เขตดินแดงกรุงเทพ
หลังจากเหตุการณ์ในคลิปเธอขับรถไปถึงโรงพักสุทธิสารตามที่ชายคนนี้บอกนะคะ แต่พ่อ
แต่ว่าพอไปถึงเนี่ยกลับไม่พบตัวชายคนนี้ก็เลยมั่นใจว่าเนี่ยเป็นตำรวจปลอมแน่
ทีมข่าวตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ พบกับนางสาวสรัญญาหรือว่าทัสอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นผู้ที่โพสต์คลิปเธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง
แล้วก็แจ้งความเอาไว้แล้วให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนนี้
ส่วนทางด้านของพันตำรวจเอกธีรศักดิ์ศรีประเสริฐผู้กำกับการสภ.
ผู้กำกับการโรงพักสุทธิสารนะคะก็ยืนยันว่าชายคนนี้ไม่ใช่ตำรวจของโรงพักสุทธิสารอย่างแน่นอน
เพราะว่าตามคลิปดูท่าทางแล้วก็น่าจะเป็นตำรวจปลอมแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ
เพื่อขอดูทะเบียนรถของตำรวจปลอมและเชื่อว่าน่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะ